งั้นผมแนะนำเผื่อใครไม่เคยทานตัวผมเองเคยทานแต่มันนานมาแล้ว

ไหมฟ้า เคยได้ยินไหมอร่อย ไปลองทานดูคุณ ชิสาเคยทานดิฉันชอบมาก อืม อุ๊ย น่า สนใจ
ไปติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
นี่ไม่ใช่การยืดสายไหมของโรตีสายไหมค่ะ แต่นี่คือขนมไทยชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าขนมไหมฟ้า
ถ้าดูวิธีการทำเผินๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหมือนการยืดสายไหมธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราได้ถามพ่อค้ามาแล้ว มันแตกต่างจากขนมสายไหมธรรมดา
ตรงที่ว่าขนมสายไหมธรรมดาเนี่ยมันจะทำมาจากน้ำตาล แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยทำมาจากน้ำผึ้งค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ขนมตัวนี้นะคะจำได้ความหวานจากน้ำผึ้ง
โดยไส้ของเขาเนี่ยก็จะมีถั่วงา แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะประมาณนี้นะ

น่ากินน่าทานฮะขนมเนี้ยมีชื่อว่าขนมไหมฟ้าหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า ขนมหนวดมังกร ว่า

คือขนมเนี่ยมันเป็นขนมโบราณคุณผู้ชมครับแล้วเป็นของโบราณจากประเทศจีนจริงนะ
หาทานได้ยากเพราะคนที่จะทำได้เนี่ยอย่างแรกคุณต้องมีฝีมือและต้องเชี่ยวชาญ
เพราะกว่าจะ มาเส้น เป็นเส้น อย่างนี้ เขา ต้องตี ตีตีแล้วก็ดึงตีดึง ตี ดึงยืด ยืด เพื่อให้มันกลายเป็นเส้น ทุกคนดูสิเรารู้สึกว่ามันเหมือน หางยูนิคอร์นมากๆเลยพอ มันแบบฉีก ออกมาเป็น ท่อนๆ แบบนี้นะคะ ค่ะค่ะ
ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกในแบบว่าเวลาคุณเคยเห็นเชฟเขาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวไหม

ถ้าไปไม่เคยดูคุณไปดูใน ยูทูบ เชฟชาวจีนเวลาเขาตีเส้นสด เขาจะตีจากแป้งเนี่ยให้มันกลายเป็นเส้นได้ ค่ะ ค่ะ
ดึงยืดยืดยืดมันก็จะกลายเป็นเส้นได้

อันนี้เขาตีเขาดึงน้ำตาลกับแป้งผสมกันให้มันออกมาเป็นเส้น
ถูกต้องครับน้องใบตองแล้วกว่าจะทำได้นะครับโอ้โหไม่ใช่ง่ายค่ะ

แล้วเขาทำมาจากน้ำผึ้งแท้มันจะไม่หวานได้ไงหวานหอมด้วยครับ
แล้วไส้ข้างในมันคือไส้อะไรไส้ถั่วโอ้โหเป็นถั่วงาเม็ดมะม่วงหิมพาน
รวบรวมสามความหอมมันเคี้ยวกรอบกรุบกรับเอาไว้
โอ้โหบอกเลยว่าอร่อยแล้วหากินยากลองไปทานกันดูนะฮะ
ขนมไหม ฟ้าหรือขนมหนวดมังกรอร่อยฝุดๆหวานฉ่ำจากน้ำผึ้ง ค่ะ ค่ะ

คือจริงเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแบบคุณทานไม่หมดคุณแช่ตู้เย็นไว้อะ

ผมได้มาผมกัดกินจนเกลี้ยง
คุณกินแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างหนืดเพราะมันเป็นน้ำผึ้ง

เฮ้ยลองดูมีสองแบบให้ทานนะ

ทานได้เลยหรือจะเอาไปแช่ แข็ง ก่อนก็ได้แช่ เย็น

คุณผู้ชมไปลองหาซื้อก็ได้เขาบอกว่าแถวเยาวราช

พอจะมีถ้าไปแถวนั้นอย่าลืมเการัดด้วยนะครับ

จ้าของกินอร่อยและเยาวราชอีกอย่างหนึ่งก็แนะนำขนมไหมฟ้าเนาะ